เฮ้ย ขับรถเงี้ย ตายมาสามศพแล้วนะเว้ย โอ้โห ขับยังไง

ผมเอาอะไรมา
สร้างอะพี่ต้องขับมีสติ ถ้าผมไม่ได้มองกระจกซ้ายนี่ งานเข้าทั้ง
อย่างเงี้ยคันนี้ตายไปแล้วสามศพนะ
ดอม ขับอย่างนี้ ตายมาแล้วสามศพนะเว้ย

เออขอโทษเท่าไหร่พี่เขาไม่ลงเลย

นะครับคุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรขึ้นล่ะนะครับ

ทำงานกันเป็นทีมเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
เล่าบอกว่าใหญ่ครับถนนเลยเหรอ
ถึงมีอาวุธลงมาข่มขู่คุกคามด้วย
เป็นพนักงานหรือนักเลงกันแน่
ส่วนฝ่ายชายคนขับรถคู่กรณีก็พี่เขากลัว

ทีมข่าวไปคุยกับนะครับคนขับรถคู่กรณีกับโม้ปูนเนี่ย

คุณผู้ชมเดี๋ยวดูทำไมเบิร์ตถึงเห็นใจพี่เขา
พี่อภิษฎแหยมบัวครับอายุ
เล่าบอกว่าเหตุเกิดช่วงหกโมงเย็นห้ากรกฎาคมนะครับ
ขับรถมากับครอบครัวมากันห้าคน

จากสัตหีบจะมุ่งหน้าเข้าชนบุรีนะครับ
คือใครก็รู้ว่าตรงนี้เขาสร้างถนนกันนะ
ถ้าผ่านบ่อยพอมาถึงแถวนาจอมเทียนไงที่ซ่อมถนนกันอยู่อะ
จังหวะนั้นคือพี่เขาเปลี่ยนเลนครับคุณผู้ชม
จะขึ้นสะพานพี่ก็บอกไม่ได้ไปปาดหน้าไม่ได้ไปเบียดอะไรนะ
แต่คนขับรถโม้ปูนไม่พอใจครับ
ไม่พอใจแล้วไม่พอใจแล้วทำไงอะขับคันหน้าขับขวาไม่ให้แซงดอม
และที่บอกว่าทำงานเป็นทีมยังไงรู้ไหมอีกคันบล็อกไว้ให้ อ๋อ
คุณผู้ชมกลัวไหมรถใหญ่ขนาดนี้

ไม่ได้เป็นแบบนี้สี่กิโลเมตรครับห้าคนในรถโอ้โหใจหายกัน
และที่สำคัญที่เบิร์ตบอกว่าเห็นใจพี่นะโดนไอ้พวกนี้ล้อมกรอบไม่พอ
เมียด่าเมียด่าตลอดทางเลยสี่กิโลเมตรนะครับ
ว่าทำไมไม่ยอมจอดให้รถปูนไปก่อนเมียด่าครับ
มาถึงแยกไฟแดงนี้แหละเนี่ยก็ถูกเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า
เฮ้ยเคสแบบนี้ตายมาแล้วสามศพ
คือเหมือนกับเขาหยิบอะไร หยิบอะไร หยิบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ
น้องทีมงานบอกว่าหยิบเหล็กที่ใช้แบบใช้เวลาเขาจะเทปูนอะ อ๋อ
สำหรับใช้กับไอ้ท่อปูน
แล้วหยิบลงมาทำไมอะ ก็ขู่ จะตีอะเดดอมเออ
เห็นว่าข้ามีอาวุธนะ นะฮะล่าสุดก็เอาคลิปนี้นะครับ
ไปแจ้งความที่สพเมืองพัทยาแล้วตำรวจก็แจ้งไปยังบริษัทเจ้าของรถโม้ปูนนะครับ
ให้พาคนอยากจะเห็นตอนมาจริงๆแม่อยากจะถามว่าเออไหนเล่าสิเล่าสิ
ไอ้สามศพที่ผ่านมามันเป็นยังไงต่อหน้าตำรวจ

นึงว่ามันเป็นยังไง ไม่รู้ว่ามันเป็นจริงหรือว่าเป็นคำขู่เหมือนกับเฮ้ยคนล่าสุดที่มีเรื่องกับเรา
นอนอยู่โรงพยาบาลนะตอนนี้ feel ประมาณ นั้นหรือเปล่า ไม่รู้ไงเอ อ ครับ